ก็ไปต่อเนื่องกันเลยอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ในตอนแรกต้นรายการ

อยากรู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่จังหวัดไหน

ก็คือที่จังหวัดสุโขทัย

เขาบอกว่ามีเมนูใหม่โอ้โห

พิกกี้แปลว่าหมู

แกงนะคะคุณนี่ไงพริกแกงเขียวหวาน ฉันก็วนเข้าเรื่องได้ เออจำเป็นอันนี้ ถามว่ามันเผ็ดไหมมันก็ต้องคงมีความเผ็ดร้อนนิดนึงเพราะมัน
คือแกงเขียวหวานไงแต่ว่าแกงเขียวหวานที่นี่ไม่ธรรมดา

ทุเรียนที่นำมาครับเป็นทุเรียนพันหมอนทองนี่แหละหามนะ เอาหามแข็งๆหน่อยอะ
ใช่คือใกล้จะสุกแต่ยังไม่สุกไง
ไม่งั้นถ้าใส่สุกลงไปเละครับทานไม่ได้ ให้กรุบนิดนึง
ถูกต้องครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ยินแบบนี้แล้วก็ลงพื้นที่ไปพิสูจน์ความอร่อยของเมนูเด็ดนะครับที่
ร้านอาหารครัวพิกกี้ในอำเภอเมืองสุโขทัยของนางสาวศรีสุดาชัยวงศรีอรุณโอ้โหกำลังเตรียมของเตรียมเครื่องแกงเขียวหวานอยู่นั่นเองนะครับ
นางสาวศรีสุดาบอกว่าเปิดร้านอาหารมานานกว่า สิบ ปีแล้วสำหรับเมนูแกงเขียวหวานไก่ใส่ทุเรียนหมอนทองนั้นคิดค้นขึ้นมาเองโดยเลือกใช้ทุเรียนหมอนทองอย่างดีที่เนื้อทุเรียนนั้นหาไม่แข็งหรือว่าเละนะครับ อืม
แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำแบบนี้นี่แหละครับ จะมีพริกแกงที่เราโขลกเอาไว้แล้วนะคะ
เป็นพริกแกงเขียวหวาน แต่อันนี้ก็จะเน้นที่รสชาติให้หอม
ด้วยการปรุงเพิ่มนิดหนึ่งด้วยพริกนะคะพริกเป็นพริกขี้หนู
จะได้เผ็ดร้อนมากขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเนื้อทุเรียนต้องเป็นเนื้อทุเรียนห่าม
เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อทุเรียนสุกแล้วเวลาลงไปทำเขียวหวานแล้ว
จะเละอะค่ะ ก็จะไม่อร่อยนะคะ เมนูนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเหมือนเป็นนวัตกรรมใหม่
สำหรับใครที่ไม่ชอบทานทุเรียน เจ้าของร้านเขาบอกเลยนะครับว่า ใช่ใช่
ใครไม่ทานทุเรียนพอมาลองทานเมนูนี้ปุ๊บติดอกติดใจแวะเวียนมาทานใหม่ทานซ้ำทาน
มันอยู่อย่างนั้นแหละจนติดทุเรียนทุกวันนี้ติดงอมแงมโอ้โห
ไม่ได้ทานวันไหน มีอาการลงแดง เลยวัดพระบาทน้ำพุ อันนั้นมันคน
ไม่ใช่ยาเสพติดค่ะคุณ ผลไม้ค่ะคุณ แต่มันอร่อยจริง
กำลังจะบอกว่ามันอร่อยนะครับ มันก็จะมันแหละดิฉันว่า ดูหน้าตาสีสันของมันแล้ว
น่าทานจริงนะคะ เอาไปลองกันได้นะครับ
แกงเขียวหวานทุเรียนหมอนทองกับร้านนี้ที่จังหวัดสุโขทัย